ฟุตบอลโตโยต้าลีกครับรอบรองชนะเลิศเมื่อวานนี้นะครับ
บุรีรำและเมืองทองกลุ่มความได้เปรียบจากเกมนัดแรกครับ
รอบรองชนะเลิศนะครับเล่นกันแบบเย่าเยือนนะครับ
ไปดูไฮไลท์คู่แรกนะครับการท่าเรือทีมจากดิวิชั่นหนึ่ง
เปิดแพสเตดียมเจอกับเมืองทองยูเนเต็ด
จ่าฝูงโตโยต้าไทยลีกเกมนี้เจ้าบ้านขึ้นนำไปก่อน
จากตีโก้กุญย่านะครับนาทีที่ สิบสาม
แต่หลังจากนั้นนะครับนาทีสามสิบห้าเมืองทองตีเสมอได้
จากซิสโกคิมิเนสนะครับจบครึ่งแรกเสมอกันอยู่หนึ่งประตูต่อหนึ่ง
ครึ่งหลังนะครับเมืองทองมาได้ประตูแซงนำสองต่อหนึ่ง
จากธีรศิลป์แดงดานะครับและเอาชนะไปด้วยสกอร์นี้นะครับ
นัดสองจะกลับไปเล่นที่บ้านของเมืองทองวันที่ สิบสี่ กันยายนครับ
เจอกับสงขลายูเนเต็ดอีกหนึ่งทีมจากดิวิชั่นหนึ่ง
นะครับนาทีที่สิบแปดนะครับบุรีรัมย์ขึ้นนำไปก่อนนะครับ
จากสุประโชคสารชาตินะครับ ยิงจากระยะประมาณ ยี่สิบ หลาเข้าไปอย่างสวยงาม
แต่ช่วงทดเจ็บครึ่งแรกนะครับทีมเยือนมาตีเสมอได้จาก
ฟรีคิกของเซคิโอโซเรสนะครับดาวเตะชาวสเปน
ครึ่งหลังจุดเปลี่ยนของเกมนะครับสงขลาเหลือสิบคนหลังจากที่
มาอูเซงสาระโดนใบแดงซึ่งหลังจากนั้นบุรีรัมย์ก็มาได้เท่า
มาได้เพิ่มอีกสองประตูในช่วงท้ายนะครับจากอานนท์อมรเลิศศักดิ์
นาที แปดสิบห้า และจุดโทษของคาโยฟิลิเป้นาทีสุดท้าย
จบเกมบุรีรัมย์ชนะไป สามต่อหนึ่ง นะครับนัดสองจะเตะกันวันที่ สิบสี่ กันยายนนี้